เมื่อวานนี้ครับบริษัทไทยลีกก็ได้มีการเรียก
ผู้บริหารของ สิบหก ทีมในไทยลีกในฤดูกาลหน้านะครับ
มาหาทางออกเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด
ในรูปการที่จะถึงนี้นะครับประชุมกันเครียดเลยครับ
ชั่วโมงกว่าก็บรรยากาศตึงเครียดมาก
หลังเสร็จสิ้นการประชุมครับนายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการ
ประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกก็เผยว่าตัวเลขลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด
ที่มีการประมูลกันมาไม่ตรงกับสิ่งที่คาดหวังไว้
ซึ่งหนึ่งในข้อเสนอของที่ประชุมคือให้ สิบหก ทีมได้มาจัดการขันกันเอง
แล้วก็หาสิทธิประโยชน์กันเองในซีซั่นหน้านะครับ
ร่วมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลโดยสโมสรเนี่ยเสียงส่วนใหญ่
ก็เลือกในทิศทางนี้นะครับมีการโหวตกันสิบต่อหกเสียงนะครับ
จากนี้จะเสนอเรื่องดังกล่าวต่อสภากรรมการ
ซึ่งจะมีการประชุมวันที่สามกรกฎาคมนี้นะครับ
พร้อมมั่นใจว่าการแข่งขันจะจัดได้ทันตามกำหนด
ที่จะเปิดการแข่งขันวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่มีผู้ที่ยื่นประมูลเพียง ห้าสิบ ล้านบาท
นั้นนะครับนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
แห่งประเทศไทยก็กล่าวว่ามีทั้ง ห้าสิบ ล้านบาทจริง
รวมถึงมากกว่าแล้วก็น้อยลงมานะครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นแพ็คเก็ตเหมือนเมื่อก่อนที่เหมารวมทีมชาติไทย
แล้วก็ไทยลีกโดยตอนนี้มีสองบริษัทที่ร่วมประมูล
ซึ่งมีความต้องการต่างกันมูลค่าจึงลดลงไปนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับย้อนมูลค่าไทยลีก
ถ้านับตั้งแต่รูปการ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม ปีหนึ่งก็ สองร้อย ล้านบาท
เฉลี่ย สาม ปีก็ หกร้อย ล้านบาท ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
เฉลี่ยปีละ หกร้อย ล้านบาท สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ปีนั้นเนี่ยสามปีรวมกัน สี่พันสองร้อย ล้านบาท
เฉลี่ย หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่ามากที่สุดแล้วนะครับ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แปดร้อย ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สามร้อย ล้านบาท
นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าปีนี้บทสรุปเป็นยังไงนะครับ